คุณผู้ชมคะมาดูประเด็นข่าวเรื่องของคู่อริยิงกันจนเสียชีวิตนะคะ
ตำรวจได้ตรวจสอบกล้องวงจรปิดหาเส้นทางหลบหนีของกลุ่มคู่อริที่ใช้ปืนก่อเหตุ
ยิงคนจนเสียชีวิตย่านสายไหมเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะโดยมีการตั้งประเด็นก่อเหตุเอาไว้ สี่ถึงห้า ประเด็น
พลตำรวจตรีพานุมาตรบุญยลักษณ์ผู้บังคับการตำรวจนครบาลสองได้เดินทางมาที่สน.สายไหม
เพื่อติดตามความคืบหน้าคดีคนร้ายใช้อาวุธปืนยิงใส่คู่อริภายในซอยสายไหม สามสิบสี่
จนทำให้นายนัทธนัยบุญนาควัย ยี่สิบเอ็ด ปีเสียชีวิต และมีผู้ได้รับบาดเจ็บอีกสองคนเมื่อคืนที่ผ่านมา
พลตำรวจตรีพานุมาตรระบุว่า เบื้องต้นจากการตรวจภาพจากกล้องวงจรปิด เพื่อจะดูเส้นทางก่อนก่อเหตุและหลบหนี ก็พบว่าคนร้ายมีด้วยกัน สี่ คน
ขี่รถจักรยานยนต์มาด้วยกันสองคันคาดว่าใช้อาวุธปืนไม่ต่ำกว่าสองกระบอกในการก่อเหตุ
ซึ่งตำรวจได้สอบปากคำพยานจำนวนสี่ปาก ทราบมาว่ากลุ่มผู้เสียชีวิตเคยมีปัญหาทะเลาะกับวัยรุ่นกลุ่มอื่น แต่ยังไม่เคยถึงขั้นมีเรื่องกับใคร
และปกติก็จะมานั่งพูดคุยกันบริเวณที่เกิดเหตุเป็นประจำเพราะว่าเป็นบ้านของรุ่นพี่ซึ่งในวันเกิดเหตุก็นั่งคุยอยู่ด้วยกันเจ็ดคน
จากการตรวจสอบประวัติผู้เสียชีวิตพบว่าเคยถูกจับกุมในคดียาเสพติดและพกพาอาวุธปืน ส่วนสาเหตุที่เกิดขึ้นเบื้องต้นตั้งประเด็นเอาไว้ สี่ถึงห้า ประเด็น เพราะว่าต้องรวบรวมพยานหลักฐานอื่นเพื่อสรุปสาเหตุที่แท้จริงต่อไป